วันนี้เป็นข่าวที่น่ายินดีมากนะคะสำหรับครอบครัวของฮิรัญธิตินั่นเอง
คุณชายชาตยโดมแล้วก็คุณวิกกี้สุนิสานั่นเอง
ล่าสุดนี้เลยเป็นภาพครอบครัวอบอุ่นนะคะสามคนพ่อแม่ลูก
คลอดลูกชายโอ้โหหัวแก้วหัวแหวนเลยนะคะสดร้อนเลย
เมื่อเวลาประมาณแปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาค่ะ
น้ำหนักแรกคลอดนะคุณผู้ชม สองพันสี่ร้อยสิบสอง กรัม
ถือว่าลูกชายคนนี้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นั่นเอง

โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ยิ้มแฉ่งขนาดนี้
ก็ไม่ต้องบอกนะคะว่าแฮปปี้ขนาดไหน

เพราะหากว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะ
คุณชายคุณวิกกี้ใช้ความพยายามมากนะ
กว่าจะมีน้องตรินขึ้นมาเออตอนนี้ก็สมใจแล้ว

แล้วก็ลูกชายแข็งแรงด้วยนะคะ
ขอให้เป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายนะจ๊ะคุณวิกกี้คุณชาย